เหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวชุมชนที่บางกระดี
บางขุนเทียนกรุงเทพนะฮะชาวบ้านบอกว่าพื้นที่แถวนี้เนี่ย
วัยรุ่นเนี่ยมาตีมาไล่ยกพวกรุมทำร้ายกันบ่อย
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันหนักที่สุด
เท่าที่เคยเจอมานะครับนี่ฮะบ้านหลังนี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้
ถนนข้างล่างเนี่ยเห็นไหมฮะ จักรยานยนต์มากันหลายคันมาก
วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยสิบยี่สิบคน โอ้โหเนี่ยมาแล้ว
วิ่งไล่กันใหญ่เลย โอ้โห จะเรียกว่าปิดถนนตีกันยังได้เลยนะฮะ
ค่ะ นี่ครับท่านผู้ชมครับคือชาวบ้านแถวนี้เนี่ย
ปิดบ้านเงียบกันหมดกลัวฮะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่วิ่งไล่
แล้วก็ทำร้ายกันเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับคือมีดดาบ
ไม้อะไรพวกนี้เนี่ยแต่มันมีระเบิดขวดด้วย
เครื่องปลากันด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่เจ็ด
ธันวาคมนะครับประมาณห้าทุ่มครึ่ง แถวบางกระดีเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
ชาวบ้านบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยกวดขันแถวนี้ให้หน่อย
อืมเพราะนี่มันหนักขึ้นเรื่อยเรื่อยฮะปกติก็ไล่ทำร้ายกัน
นี่แบบถึงขั้นปลาระเบิดขวดใส่กันแล้วมันหนักกว่านั้นก็คือมีบ้านหลังหนึ่งนะ
นี่ฮะหลังนี้ฮะเขาบอกมันวิ่งเข้ามาในบ้านเขาอะ ค่ะ อุ้ย
เพราะมันมีกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกไล่มามันวิ่งหนีเข้ามาในบ้านเขา
นี่ฮะแล้วมันก็วิ่งไล่ตามเข้ามาทำร้ายกัน

นี่แล้วเสียงเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ตุ้มตามเต็มไปหมด
มีลูกฟงลูกไฟเครื่องใส่เข้ามาในบ้านเห็นไหมฮะ

แต่เขาบอกเขากลัวฮะเกิดไอ้พวกนี้มันเข้ามาฆ่ากันตายในบ้านเขา
หรือเขาโดดนี่เห็นไหม แสงไฟวาบเข้ามาเนี่ย
คือตอนตอนต้นคลิปของคลิปนี้
เนี่ยแล้วไอ้พวกนี้มันก็พากันออกไปหนีไป
ทีแรกเนี่ยเขาออกมาเนี่ยเขาจะมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่หน้าบ้าน
จังหวะออกมาดูเนี่ยเอ้า ประตูบ้านเนี่ย เหมือนกับปิดไม่สนิท
ใช่เหมือนเขาพยายามจะดึงปิดด้วยนะแต่มันไม่ทันอะ ไม่ทัน
ไม่ทัน ไอ้พวกนี้วิ่งเข้ามาก่อน แล้วคู่อริ มันก็วิ่งตามมา แล้วก็มาเครื่องมาปลา
ลูกฟงลูกไฟระเบิดขวดเนี่ย เห็นไหม ปิด นี่ เนี่ยเขาพยายามจะปิด อ่า มันโอ้ โห ไม่หยุดเลย จังหวะต้องรีบปิดแล้วมันกระเด้งบึ้งมาด้วย
ไล่กันมั่วหมดเลย ก็คือไอ้กลุ่มหน้าถนนที่คนเขาถ่ายจากชั้นบนของบ้านนั่นแหละ นี่ฮะ
ก็สลายตัวกันไปนะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มาลงพื้นที่แล้วก็พยายามไล่สกัด
จับกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่คนด้วยนะฮะชาวบ้านบอกแต่ว่าอยากให้มาช่วย
เหลือเกินเพราะว่าช่วงนี้มันหนักข้อเหลือเกินเนี่ยมันหนักที่สุดเลยในครั้งนี้เนี่ย
เอาฟังชาวบ้านแถวนี้หน่อยนะครับ
โดยเฉพาะคุณป้าท่านหนึ่งคุณป้าบอกแถวนี้วัยรุ่นตีกันบ่อย
แต่คราวนี้มันรุนแรงเหลือเกินคืนวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
นอกจากบ้านหลังเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
ที่ว่าปิดประตูรั้วไม่ทันแล้วมันวิ่งหนีเข้ามากันเนี่ย

คุณป้าเนี่ยบอกกับเราว่าบ้านป้าเนี่ย
มันมีเหมือนกับลูกไฟหรือจะระเบิดขวดหรือจะไม่รู้

มันตกมาบนหลังคาบ้านป้าเลยอะ

เด็กพวกนี้มันมันเป็นไม่รู้มันเป็นเด็กประเภทไหนเราก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะมันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ครั้งสองครั้งแล้วมันก็

เป็นเด็กประเภทไหนไม่เข้าใจจริง
นั่นน่ะสิถามท่านผู้ชมดีกว่า ใช่

นี่ดูเศษลูกฟงลูกไฟที่บ้านป้าเห็นไหมนี่หลังคา

พวกนี้มันมีปัญญารับผิดชอบเหรอไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ย
เห็นไหมมันไม่สนใจอะไรเลยมันวิ่งไล่ตีกันไม่สนใจอะไรเลย

เดี๋ยวตำรวจเขาบอกว่าเขาก็จะไล่กวดขันให้นะครับ
แต่ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้มันก็มีขับรถไล่กันวิ่งไล่ตีกันอะไรกัน
แต่คืนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมันโหดเหลือเกิน
ต้องฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อะนะคะอย่าปล่อยให้ทำแบบนี้อีกอืม